ก็รอคอยนะคะว่าจะได้เห็นลุคแรก
ของคุณชมพู่อรยาในงานเมืองคาน

คือนี้ดูไปดูมานะพี่แจ๊คนับนิ้วมา
คุณชมพู่ไปเดินเมืองคานเป็นปีที่หกแล้วนะคะ
ปีที่แล้วเนี่ยแม่ชมก็ว่าเด็ดแล้วนะ
อุ้มทองน้องแฝดไปเดินพรมแดงเรียกเสียงฮือฮา
ปีนี้อย่างที่บอกไปว่าไม่ทำให้สาวกแฟชั่นพรมแดงผิดหวังค่ะ

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้มาลุคสวยเผ็ดเลย
ชุดหรูสีแดงเพลิงสุดพริ้วจาก
ชูแอร์มูราดนั่นเองนะคะโอกุตู
ก็มีดีไซน์การปักคริสตัลสุดละเอียดอ่อน

ให้คุณชมพู่ได้เดินกรุยกรายบนพรมแดง
อวดความสวยด้วยเคคอัพเนียนกริบ
และที่โอ้โหสะดุดตามากเลยนี่คือเครื่องเพชรจากโชภาค่ะ

ให้ซุปตาฮอลลีวูดใส่หลายคนนะคะอย่างจูเลียนมัวก็ใส่โชพาไปด้วยนะคะแล้วก็ อิซาเบลก็ใส่ ใช่แล้วก็เมาส์มอยกับ
ช่างแต่งหน้าของเราเมื่อเช้านี้บอกว่าพี่ป้อมวินิตของเราก็ไปด้วย แล้วก็คงจะเป็นคนแบบ makeup
เนรมิตให้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆก็มีดาราหลายคนที่ ช่างคู่บุญเนาะ
เราคุณหน้าคุณตาอย่างฟ่านปิงปิงก็ไปนะ กับชุดสีลูกกวาดนะคะ ของฟ่านปิงปิงเนี่ยหลายคนบอกว่ามีความน่ารักมาก เพราะว่าชุดนางฟูฟ่องเป็นชั้นสีเขียว ๆเนาะ นี่ไง เนี่ยแม่ฝ้าย
นะคะก็พูดกันเมาส์มอยกันตามตรงก็คือแบบว่าโอ้โหตอนที่มาแบบ King Power ยังไม่เท่านี้เลย ตอน King
ว่าเขาดูมีอายุ แต่อันนี้ดูสวยสวยกว่า พูดตรงๆอันนี้ดูดูแบบดู นะคะ อันนี้เราก็พูดกันตรงๆเลยนะคะ

แล้วก็คุณหวานเจี๊ยบผู้จัดการนะคะ

เขาเรียกกู้ทางคอมพิวเตอร์มาได้